พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้า
โปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพล
จำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ตำแหน่งนะคะ ไปดูกันค่ะ
ว่าตำแหน่งสำคัญสำคัญมีอะไรกันบ้าง ในส่วนของกระทรวงกลาโหมค่ะ
พลเอกชายชาญช้างมงคลรองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม
กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะพลเอกสุรพงศ์สุวรรณอัต
เสนาธิการกองทัพไทยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในส่วนของกองทัพบกนะคะ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
เป็นผู้บัญชาการทหารบก พลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร เสนาธิการทหารบก
เป็นรองผู้บัญชาการทหารบก ในส่วนของกองทัพอากาศค่ะ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างเสนาธิการทหารอากาศ
เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ ส่วนระดับแม่ทัพภาคนะคะ
พลโทอภิรัตคงสมพงศ์เตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบ
แม่ทัพน้อยที่หนึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
พลตรีวิจักรสิริบันศพรองแม่ทัพภาคที่สามเป็นแม่ทัพภาคที่สาม
ขณะที่น้องชายพลเอกธิรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญถึงสองนายคือ
พลโทปิยวัฒน์นาควานิชที่ปรึกษากองทัพบกขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สี่
พันเอกวุฒิชัยนาควานิชรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า
เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสาม เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า
พลตรีธรรมนูลวิถีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า
เตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบสองเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
พลตรีกู้เกียรติศรีนาคารองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
เตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบเป็นแม่ทัพน้อยที่หนึ่งค่ะ